ไม่แต่อะไรทั้งหมดเลยฮะ
สิ่งคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับที่ผมจะพูดว่าเหตุการณ์ตั้งแต่
ลำดับแรกว่าทำไมต้องเกิดอุบัติเหตุถึงคืนนั้นอะไรยังไงผมคุยกระทั่ง อดีตแฟน คือผู้ชาย และแฟนปัจจุบันคือ น้องเอ่อ ไม่ใช่น้องเบลคือผู้ชายอดีตก็คือเป็นแฟน
แล้วปัจจุบันก็คือน้องทามซึ่งเป็นเป็นธอมนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นก็คือนี่จะถามเหตุการณ์อะไรไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าทำไมน้องถึงไปอยุธยา เพราะว่าหลายคนสงสัย วันที่น้องไปอยุธยาเนี่ย
น้องไปที่พัทยาก่อนนะครับไปกับเพื่อนประมาณสี่ห้าคน
อยู่พัทยา ตอนประมาณสักสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มนะครับ
แล้วน้องชามคือแฟนใหม่ ก็คือไม่ได้แฟนใหม่
ก็คือรู้จักกันมาเป็นปีแล้วแต่ณตอนนั้นเขาไปเรียนต่อที่อังกฤษ
แล้วก็น้องอินก็มาสนิทสนมกับน้องเบลก็คบอยู่กับน้องเบล
จนกระทั่งมาน้องเบลกับน้องอินก็ห่างกันก็คือหมายความว่า
เลิกกันแล้วแต่ก็ยังทำธุรกิจกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางนะครับ
แล้วณตอนนั้นน้องทามก็กลับมาที่เมืองไทยนะครับ
แล้วก็มาเจอกันใหม่แล้วน้องอินก็มาคบกับน้องทามต่อ
แล้ววันนั้นที่อยู่พัทยา น้องอิน ก็โทรมาหา น้องไทม์
บอกว่าเบื่อมากที่พัทยา จะไปหาชามได้ไหม ก็คือ
แต่ถามเขาก็บอกว่าถ้าเที่ยงคืนไปแล้วไม่ต้องมาแล้ว
มันดึกเกินไปที่น้องหญิงจะขับรถมาแต่น้องหญิงบอกว่า
พัทยาจากพัทยาไปยุธยาเนี่ย ถามถามว่าประมาณกี่กิโล
แล้วทางบอกประมาณสองร้อยกว่า น้องอิงก็บอกว่าสองร้อยกว่ากิโลนี้
ขับแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ซึ่งถามเองเขาก็บอกว่า
มันเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยจะมีสามชั่วโมง
เพราะว่าถ้าคุยกันวันนั้นคือสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่ม
ถ้าคุณจะมาจากพัทยามาถึงนี่ก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เขาก็ไม่ให้มาแต่ด้วยความที่ว่า น้องอินก็อยากจะเจอน้องทาม
แล้วก็มาบอกว่าตอนที่น้องอินออกจากพัทยาน่าจะ
ประมาณสักห้าทุ่มกว่าแต่บอกกับไทม์ว่าออกมาสักพักหนึ่งแล้ว
แต่ยังไม่รู้ว่ายังไม่ออกมา จนกระทั่งประมาณสักตีหนึ่งกว่า
น้องอินน่าจะถึงประมาณกรุงเทพแล้วคุณแม่เนี่ย
โทรหาน้องอินตอนประมาณตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีถามว่าน้องอินอยู่ไหน
แล้วน้องอินบอกแม่ว่าอยู่คอนโดคือคอนโดที่น้องอินอยู่
อ่าอยู่แถวบางนา แต่ไม่ได้อยู่คอนโดน้องอินมาที่อยุธยา
แต่ตอนนั้นยังไม่ถึงอายุทยาประมาณสักเกือบตีสอง
น้องอินยังไม่ถึงอายุทยาเลยแต่บอกกับไทม์ว่าอีกประมาณห้าสิบกิโล
จะถึงอยุธยาณตอนนั้นไทม์อยู่อยุธยาแล้วไทม์ก็บอกว่าตอนนี้อายุทยา
ฝนตกหนักมาก ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วไม่ต้องมาแล้วให้ตีรถกลับ
กรุงเทพเลยว่ามันมันฝนตกแล้วมันอันตรายมาบอกจะถึงแล้วถ้ามาแล้ว
ยังไงก็ต้องขอเจอ เพราะว่าคิดถึง แล้วก็น้องไทม์เขาบอกเรื่องหนึ่งว่า
คือคุยกันคือภาษาแฟนนะนะ บอกว่าเนี่ยน้องทามจะลงอินสตาแกรมเนี่ย
ไหมคู่กับน้องน้องอินเปิดเผยได้ไหมว่าเออเราคบกันอะไรประมาณ
อย่างนี้น้องอินก็บอกไม่เป็นไรเปิดมาได้แต่ด้วยความที่อารมณ์อะไร
ไม่รู้ ก็อาจจะมี ที่น้องอินไม่พอใจนิดหน่อยกับน้องทาม น้องทามก็บอกไป
ก็ระหว่างทางน้องทามบอกตลอดว่าก็คุยกันแล้วมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งตีสองครึ่งก็คุยเหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
หญิงก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วค่อยคุยกัน
ก็วางสายไปตอนนั้นตีสองครึ่งนะครับวางสายไป
อันนี้วางสายไปประมาณสองนาทีไทม์ก็โทรหาใหม่
น้องอิงก็รับรับก็คุยกันอีกไม่ถึงนาทีบอก
น้องเอียงบอกโอเคกำลังจะถึงแล้วเดี๋ยวกำลังจะรีบขับรถ
แล้วก็วางใหม่ จนกระทั่งน้องทามก็ไม่ได้โทรตาม
ตีสามโทรมาไม่มีการติดต่อไม่มีการอะไรแล้วทั้งนั้น
โทรไปประมาณสิบยี่สิบรอบสามรอบก็ไม่มีการติดต่ออะไรทั้งนั้นแล้ว
สายยังติดอยู่แต่ไม่มีการติดต่ออะไรทั้งนั้น
น้องทามเลยเข้าใจว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นณวันนั้น
เพราะว่าเขายังไม่ถึงน้องทามนะ น้องอินนี่ยังไม่ได้ถึงน้องทามเลย
เพียงอยู่อยู่ระหว่างที่เกือบจะถึงอยุธยา แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
ตอนนั้นเพราะดูจากเมื่อไปที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่มีรอยเบรกเลย แสดงว่าขับรถมาด้วยความเร็วมาก
แล้วปรากฏว่าฝนตกถนนรื่น จึงเกิดอุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นที่ กู้ภัย ที่ไปเจอ รถและร่างของน้องอินเนี่ย
น้องอินก็เริ่มมีอาการที่จะเริ่มแข็ง คือต้องเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่
สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าน้องอินต้องเสียชีวิตประมาณ
ตอนประมาณตีสามกว่าตอนที่น้องทามโทรมาถามว่าถึงหรือยัง
ทำไมหายไปนานหรือว่ากลับกรุงเทพ
กลับไปนอนแล้วจนถ้ามารู้ข่าวอีกทีประมาณนั้นแหละ
เก้าโมงเช้าว่าน้องอินเสียชีวิต
ตอนนั้นกู้ภัยก็ไม่รู้เป็นใครที่ลงลงบัตรประชาชนลงตามหาญาติอะไรมากมายนะ ซึ่ง อันนั้นก็คือเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุน่าจะประมาณตีสามกว่าแล้วตอนตีสามกว่าฝนตกขนาดนั้น ไม่มีรถไหนผ่านมาเลย
และไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลยจึงไม่เห็นจึงไม่เจออุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นจะมาเจอตอนเช้าว่ารถมันพังอยู่
และมีคนติดอยู่ในซากรถจึงโทรเรียกกู้ภัยมาดูแล้วเรียกตำรวจมาดู
น้องทามยืนยันว่าไม่มีการกินเหล้าไม่มีการง่วงนอนไม่มีอะไรทั้งนั้นน้องอินคุยปกติมาก
คือไม่ง่วงไม่อะไรคือรู้เลยว่าไม่เป็นอะไรเลยเพราะน้องทำยืนยันเลยว่าน้องอินไม่ไม่มีไม่มีกินเหล้าไม่มีการเกิดง่วงนอนบอก
ถ้าบอกเออแค่นี้ก่อนง่วงนอนแล้วเดี๋ยวน้องไทม์จะเป็นห่วงแต่อันนี้ไม่มีไม่มี อาการให้นั้นให้เห็นเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะรีบขับแล้วฝนตกหนักแล้วชนกับสะพานตรงขอบสะพาน ซึ่งไม่มีรอยเบรกเลย
อันนี้ผมถามน้องทางก็ถามที่กู้ภัยกู้ภัยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เจอ
มันอาจจะกระเด็นอยู่ตรงไหนทุกสักอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปหาแบบจริง
โมงฮะ เจ็ดโมงค่ะ ใครใครเป็นคนใครเป็นคน เราไม่รู้ ใครเป็นคน inbox หาน้องแบม อ๋อ อันนั้นคือที่อันนั้น

แล้วบ้านน้องทางเขามาอยู่ที่อายุทยา
เพียงแต่น้องทามเขาไปเที่ยวยุธยา
แล้วก็อยู่ที่นั่นอยู่โรงแรมอยู่อะไรสักอย่างแล้วได้ให้ลุงอินไปหาเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดเกินเที่ยงคืนไปแล้วไม่ต้องมา แต่น้องอินเนี่ยพยายามที่อยากจะไปหา ไม่ได้ ไม่ได้ทะเลาะกันก่อน
ไม่ได้ทะเลาะกันแต่เพียงแต่ว่าขึ้นเสียงกันนิดหน่อย ขึ้นเสียงกัน
แล้วน้องทายเป็นคนบอกว่าถ้ายินจะขึ้นเสียงอย่างนี้อย่าเพิ่งคุยดีกว่าแล้วขับรถด้วย
น้องหญิงบอกโอเคแค่นี้แล้วเจอกันแล้วค่อยพูดคุยกันน้องหญิงก็วางสายไป
แล้วประมาณสักนาทีน้องน้องทามก็โทรกลับมา ถามว่าโอเคน้องกินก็โอเคจะใกล้ถึงแล้วนะแล้วก็วางไปจากนั้นก็
เพราะว่าวันเมื่อวานที่ผมเจอผมก็ฟังจากน้องเบล มาอีกระยะหนึ่งว่ามันเป็นไง
แต่น้องทามพูดปุ๊บโอเคมันคนละเรื่อง
เบลอาจจะเข้าใจผิดว่าอะไรประมาณอย่างนี้
เมื่อกี้ก็ให้ดูครับก็ตลอด ระยะทางนี้เขาคุยกันมาตลอด
จนกระทั่งถึงตีตีสองครึ่งนั่นแหละครับคุยมากันตลอด

กระทั่งเขาก็คิดว่างอนแล้วก็หลับ

การขับมาด้วยความเร็วและไม่สามารถเอารถอยู่

ออกมาครั้งแรกเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยก็มาเรียกผมไปนั่ง
แต่พูดถึงนิดนึงว่าทำไมผมต้องมาเกี่ยวกับน้องอิน
น้องอินเนี่ยจะรู้จักผมตอนนั้นอินอายุแปดขวบ
ก็เหมือนกับเป็นญาติคนหนึ่งของผมนะครับก็สนิทสนมกันตลอด
ไม่ว่าจะไปไหนผมก็จะเรียกน้องอินไป

ไปเก็บศพไร้ญาติน้องอินก็จะไปตลอดครับผม
เราเลยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นคนดีมากแล้วเรารู้จักน้องอินมาตลอด
ผมก็แปลกใจว่าน้องอินขับรถเป็นแต่เมื่อไหร่คือ

ก็จะแต่ไม่ได้หายไปเลยก็ติดต่อมา

ผ่านไป มันประมาณร้อยเท่าไหร่คะตอนนั้นที่เห็นไมค์ ร้อยสี่สิบ สามสิบสี่สิบ
ปกติเรากลับเนี่ยผู้ชายโอเคมันเอาอยู่

วันก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยผมก็ไปทานข้าวกับน้องอินมา
แม่มาแม่พาน้องอินมาคุยกันเรื่องธุรกิจนี่แหละ
เพียงแต่บอกว่าอยากให้พี่บินลงหน้าแฟนเพจให้หน่อย
จะทำธุรกิจจะขอให้พี่บินลงหน้าแฟนเพจ
ผมโอเคมานั่งคุยกันก็นั่งทานข้าวกัน
นั่นคือเหมือนกับว่าเป็นรางสังหรณ์ล่าสุดว่าพี่นี่มาดิพี่บินมาหน่อยสิ
น้องอินไม่ได้เจอมาตั้งหลายเดือนแล้วไปกินข้าวกันหน่อยผมก็ไปนั่งกินข้าวกัน
แล้วเมื่อวานก่อนเสียชีวิตประมาณตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงวันนะฮะ เที่ยงวัน
ก็ไลน์มาบอกพี่บินว่างเมื่อไหร่จะได้เอาพวกสินค้าไปให้ดู
จะลงผมว่าโอเคตอนนี้พี่กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนสงการเจอกันแน่แล้วก็กลางคืนตอนเช้า

ยังไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่เพียงรู้คร่าวว่า
ตอนที่คุณแม่โทรหาน้องอินเนี่ยตีหนึ่งสิบ

แม่ก็สบายใจแต่น้องอินคงว่าจะให้แม่สบายใจแม่ต้องเป็นห่วง
คืออยากให้ทุกคนรู้อยากให้ผู้สื่อข่าวรู้เลยว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีเป็นมาเป็นไปว่าเป็นยังไง
บางคนไปบอกว่าได้ยินขับรถกินเหล้าเมาหรืออะไรประมาณนี้ขับรถ
คืออยากให้รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เกิดอุบัติเหตุจริงแล้วก็ไม่ได้ง่วงไม่ได้อะไรด้วยผม
วันแรกผมให้ข่าวผมยังคิดว่าผมผิดเลย
ผมคิดว่าน้องน้องยินจากจากพัทยาตีไปเนี่ย
โอ้ง่วงอะแต่น้องไทม์พูดแล้วว่าน้องอินไม่ได้ง่วงเลย
ขับรถมีสติสมัญญาทุกอย่าง
แต่ด้วยความที่ไม่เคยชินพื้นที่
แล้วประกอบว่าฝนตกหนักและเกิดอุบัติเหตุ

ก็คือเขามั่นใจมากในสิ่งที่เขา

แต่ยอมรับว่าขับรถเร็วมากจริง
มีรูปอยู่รูปนึงถ้าจำได้น้องอินแต่งตัวแบบ
เหมือนแบบ ขับรถแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวถ้าไป

ว่าอย่าขับรถอย่างนี้นะมันอันตรายมาก

บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาดูแลตัวเองได้

พ่อเขาโทรมาคุยกับเขาว่า
น้องอินระวังนะสงการอย่าไปเที่ยวไหนนะ
อยู่กับบ้านไม่มีอะไรนะเพราะเรื่องขับรถอะไร

แต่น้องอินบอกว่าไม่เป็นไรพ่อไม่ต้องมาเตือนหนูหรอก

ใช่ครับแต่แม่เล่าให้ให้เราฟังว่า

แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกหนูดูแลตัวเองได้

แล้ววันนี้พ่อมาด้วยไหมคะ

เดี๋ยวคงจะมานะ

แล้วก็ชาปนกิจเลยนะครับ

สิบสอง ก็เอาน้องไปลอยอังคารนะครับ

อันนี้พี่บินเหมือนจะต้องเป็นห่วงวางแผนในการแบบว่าเยียวยาคุณแม่น้องยังไงบ้างไหมคะเพราะ
ก็ใช่ครับเพราะว่า

จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือกลัวเป็นอะไรคิดมากผมก็โอเคดีเพราะเป็นญาติของทางแม่เขาจริงๆเอาไปอยู่
เพราะฉะนั้นเอานี้โอเคก็ไม่ผลเพราะเรื่องทั้งหมดในในวัด
แต่เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างค่าใช้จ่ายผมเป็นคนจัดการเอง
บอกทุกอย่างผมจัดการเองหมด
แม่เขาว่าแถววัดช่องลมอะไรสักอย่าง

โอเคขอบคุณมากครับ
พี่บินยืนขออินเสิร์ตนิด คือน้องอินก็เรียกว่าเรียก แล้วตัวแม่เองเขาก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแลลูก.

พีคมากเลยอะ

อันนี้ก็จะเป็นอันนที่สุดท้าย

อันนี้ก็จะเป็นอันนที่สุดท้าย
อันนี้ก็จะเป็นอันนที่สุดท้าย